โทนโคราชเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีที่ตัวโทนทำจากดินเผา และวัตถุดิบที่จะขาดไม่ได้สำหรับการทำโทนโคราชนั่นคือ
หนังที่จะนำมาขึงหน้าโทนซึ่งหนังที่นิยมกันคือหนังงูเหลือม
จะนำมาขึงหน้าโทนเพียงด้านเดียว
นอกจากนี้ยังต้องมีเชือก
ใช้สำหรับการขึงหนังโทนให้แน่น
ซึ่งเชือกยังมีความทนทาน
ไม่ค่อยยืดหรือยาน

ยังช่วยให้การตีโทนได้จังหวะ
และเสียงที่ดังกังวานสม่ำเสมอ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน